และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ
นอกจากจะเจอกับเราสองคนแล้วยังได้พบกับอีกหนึ่งท่านค่ะ

มาแล้วหมอไก่ สวัสดีครับหมอไก่ครับ สวัสดีค่ะ เป็นประจำเลยวันเสาร์แบบนี้มาทักทายกัน
พร้อมกับหมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ราศีไหนที่จะดวงมาฟ้าเปิด ฟ้าเปิดทีเถอะ
จะมีอยู่สามราศีด้วยกันที่ดวงชะตาเนี่ยดีแบบโดดเด่นอย่างมากๆเลยนะคะ อ่า ครับ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ ใช่ค่ะชาวราศีชาวราศีสิงห์นะคะเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยดีแบบว่าสวนกระแสเลย ราศีสิงห์ อืม

โอ้โหในตอนนี้เครียดกันหน้าดำหน้าแดงเลย
แต่ว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยชีวิตก็ยังไปได้เรื่อย
ยังทำงานไปได้เรื่อยทำได้แบบชิว
ถึงแม้ว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยจะต้องเจอประสบกับปัญหาบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าก็ไม่ได้ระคายผิวอะไรยังไปได้เรื่อยนะคะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงศ์เนี่ยโอ้โหถือว่าดีมาก
งานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
หวังเรื่องงานอะไรเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมหวัง

ผู้ใหญ่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีสิงห์คนไหนเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่ทำงานอาจจะเป็นแบบว่าทำงานอยู่ในองค์กรทำงานอยู่ในบริษัท
เกณฑ์นายรักนายหลงเลย นะคะมีเกณฑ์แบบว่าผู้ใหญ่เขาจะคอยช่วยเหลือคอยผลักดันให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ
อย่างบางคนที่แบบทำการค้าการขายทำธุรกิจเนี่ยค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าที่เขาอาจจะเป็นลูกค้าที่สูงวัยกว่า
หรือว่าเป็นลูกค้าที่เขามาจากองค์กรที่ใหญ่กว่า

งานดีขนาดนี้เงินดีด้วยแน่
มีรายได้เติมเข้ามาในกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา

ราศีสิงศ์ถือว่าพฤษภาคมนี้ที่จะถึงเนี่ย
ดวงมาฟ้าเปิดแบบเต็มที่
เป็นช่วงเวลาแห่งการกรอบโกยเลยก็ว่าได้

ก็คือชาวราศีกันนะคะ
สำหรับชาวราศีกันเนี่ยช่วงที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่า
ชีช้ำกะหล่ำปีเลยนะคะ
เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเยอะมาก
ในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในช่วงเดือนนี้ด้วยโอ้โห
จะทำอะไรเนี่ยมันติดติดขัดอยู่ตลอดเวลา
แต่มันก็เหมือนเป็นบททดสอบของชีวิตถูกไหมหมอไก่

ทนไว้แล้วเดี๋ยวความสำเร็จจะมา

ส่วนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ที่กำลังจะถึงนี้
อีกใกล้เนี่ยเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ
งานมีความโดดเด่นมากขึ้น

หวังในเรื่องงานก็มีโอกาสที่จะสมหวัง
แต่ว่าเวลาที่งานโดดเด่นมากเนี่ย

คนเริ่มมองแล้วแต่ว่าชาวราศีกัน

เพราะว่าคนที่มาอิจฉาอยู่ดีก็จะมา

แล้วเรื่องของการเงินของราศีกันล่ะคะหมอไก่
ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่ามีรายได้เข้ามาเรื่อย
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ย

ใช่นะคะการเงินถือว่าดีขึ้นคล่องตัวมากขึ้น

เอาล่ะและอีกหนึ่งราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดแน่นอนในเดือนพฤษภาก็คือ

ดวงของเขาเนี่ยเรียกว่าดีแบบเรื่อยนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาเป็นป่า
ปลาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนธาตุน้ำ
เขาเรียกว่าคนที่แบบว่าไปได้เรื่อย

ไปแบบไปค่อยเป็นค่อยไป
ชาวราศรีมีนก็ยังสามารถแบบว่าทำงานไปได้เรื่อย

เพราะว่าชาวราศรีมีนเรียกว่าเป็นคนธาตุน้ำ

แต่ว่าชาวราศรีมีนช่วงนี้จะบ่นกันหน่อย

งานหนักก็จริงแต่ว่ายังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

อยากมีงานนะ ใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะ
โชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้มา

ก็ถือว่าเป็นราศีที่อยู่ได้เรื่อย

แต่ว่ายืนยาวแล้วกันบอกอย่างนี้

ที่เหลือที่ดวงยังไม่มาฟ้ายังไม่เปิด
อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ยังไงเดี๋ยวเรามีมาแนะนำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
แต่ที่อยากให้ตั้งใจดูก็คือ
ในโพสต์ของหมอไก่พพาธินีที่เราตั้งไว้เมื่อวานนี้
มีหนึ่งท่านผู้โชคดีได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ

วันนี้หมอไก่มาพร้อมกับอะไรเอ่ย
วัตถุมงคลด้านหน้าจะมีสองชิ้นด้วยกัน

หลายคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะหลวงพ่อสุดเนี่ยเป็นพระวัดไหน
นั่นก็คือเป็นพระวัดกาหลงท่านเป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่เลย
โด่งดังในเรื่องของการปลุกเสกเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคล
เอาล่ะวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะ
และผู้โชคดีได้แก่คุณสุกัญญานันทิภาวันนะคะ
เกิดวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องของการเงินสุขภาพโชคลาภและครอบครัวค่ะ
ในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้การเงินเนี่ยปานกลางเรียกว่าไปได้เรื่อยนะคะ
แต่ว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
เพราะว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายพวกแบบว่าอุปถัมภ์คนในครอบครัวซะเยอะ

ส่วนในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของคนภายในครอบครัวซะมากกว่า
จะไม่โดนตัวเองอาจจะโดนผู้ใหญ่ในครอบครัว
ใช่ค่ะต้องระวังในเรื่องของพวกความดันเบาหวานหัวใจแล้วก็โรคเกี่ยวกับพวกสมอง

คือถ้าเรื่องของโรคอะไรพวกนี้คือวิธีแก้เคล็ดที่หมอไก่เคยบอกก็คือให้ไปตรวจสุขภาพ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการไปโรงพยาบาลสักนิดหนึ่ง
อาจจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้

ใจกันได้นะคะส่วนเรื่องของโชคลาภล่ะคะ
โชคลาภเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่มีนะคะแล้วก็ยังไม่แนะนำในเรื่องของการลงทุน พักไปก่อน โชค

ที่ลอยหรือไม่ลอยก็ต้องพักใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องของการเสี่ยงดวงจะดีกว่า
พักไปก่อนอยู่เฉยสบายใจที่สุด ครอบครัวเป็นไง

ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็คืออยู่สุขดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านอย่างเดียว อืม
เอาล่ะครบถ้วนนะคะยินดีกับคุณสุกัญญาด้วยนะคะแน่นอนเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลไป

นะคะก็คือต้องอยู่ในห้องที่สงบก่อนนะคะ
แล้วก็ให้เราทำการอธิษฐานบอกเลยค่ะบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
แล้วก็อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอำนาจบารมีค่ะ
เอาล่ะทำตามนี้นะหมอไก่นิดเดียววันพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับอะไร
อ่านะคะก็คือจะมาเช็คดวงในช่วงเดือนหน้าเหมือนกัน
แต่ว่าจะเช็คว่าราศีไหนที่ควรจะระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต

ติดตามกันได้เลยและสำหรับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้